แล้วก็อย่างที่รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายเทวัลลิปตะพันลบนะ
ได้เคยเปิดเผยออกมาว่าพระสงฆ์ในพื้นที่กรุงเทพมนคร
และอาจจะมีจังหวัดต่างจะร่วมกันสวดบทสวดรัตนสูตรนะครับ
เพื่อปัดเป่าภัยพิบัติและโรคร้ายโควิด สิบเก้า
สร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชน
ก็จะเริ่มสวดกันตั้งแต่ ยี่สิบ มีนาคมคือเมื่อวานแล้วนะครับ
แล้วก็วันที่จะถ่ายทอดสดอาจจะถ่ายทอด ยี่สิบห้า มีนาคม
แต่ทีนี้มีบางวัดสวดก่อนแล้วฮะเริ่มสวดแล้วนะครับคุณผู้ชม

ตาเร ตานิโยคานิ ปรานิอิตัมปิสังเครัตนังปณิตา ปโยตามนัสสะ
นี่ฮะท่านนั่งสวดนะแต่เป็นการไลฟ์สด
คือประชาชนพุทธศาสนิกชนญาติโยมอาจจะไม่ค่อยมาวัด
อยู่บ้านกันก็ร่วมสวดได้
แต่ฟังท่านสวดแบบไลฟ์สดได้ที่บ้าน
นี่คือพระครูวิบูลสรพันธ์หรือว่าพระมหาฉัดเทพ

ผู้มนวยการสถาบันอนุรักษ์คัมภีร์ใบลาน
ก็ใช้หอเก็บคัมภีร์ใบลานที่เก่าแก่ที่สุด

เป็นที่สวดบทสวดรัตนสูตร
เพื่อขจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บแบบออนไลน์ไลฟ์สดกันเลยนะฮะ
พระครูวิบูลสรพันธ์ท่านบอกว่าการสวดบทสวดรัตนสูตรทางออนไลน์ ก็เพื่อสนองนโยบายของทางคณะสงฆ์ที่ต้องการให้สวดเป็นขวัญกำลังใจให้กับชาวไทย
วิด สิบเก้า ซึ่งรัฐบาลอย่างที่บอกไปว่ามีแนวทางที่จะสวดพร้อมกันวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม

ตามนโยบายที่กระทรวงสาธารณสุขเองก็มีนโยบาย

ขอให้อยู่บ้านพักอยู่บ้านซะทีนี้ทางวัดทางตัวพระครูเอง
ท่านก็เลยบอกงั้นจัดสวดแบบไลฟ์สดดีกว่า
ญาติโยมได้ฟังกันนะครับ แต่ที่ในส่วนของการสวดก็มีนโยบายทางกระทรวงสาธารณสุขเช่นกัน
ที่การรวมตัวกันเป็นพื้นที่เสี่ยงเพราะฉะนั้นก็เราจะทำยังไงให้สวดก็ได้สวดด้วย แล้วก็ ไม่ให้เสี่ยงโรคด้วยนะก็เลย ต้องยุคนี้เป็นยุคหูทิพย์ตาทิพย์เป็นเรื่องของออนไลน์ ญาติโยมก็มีโทรศัพท์มือถือ ก็เลยคิดว่างั้นเราก็มาชวนกันสวดทั้งโลก
พระครูท่านยังบอกอีกนะครับว่าการสวดมนต์ในครั้งนี้
สวดสามจดสามจบต่อหนึ่งวันนะครับเริ่มตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไป
ดังนั้นใครอยากจะรับฟังพระครูท่านสวด
ก็เข้าไปใน ไลฟ์ในเฟสของท่านได้
หรือว่าของวัดสูงเม่นได้นะครับ
แล้วก็บทสวดรัตนสูตรเนี่ยคุณถือว่าเป็นบทสวดนะฮะที่มีความเชื่อในสมัยโบราณว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประกาศพระสูตรรัตนสูตรนี้ขึ้นมา
เพื่อขจัดปัดเป่าภัยความอดหยากภัยจากโรคระบาดและภัยจากอมนุษย์เบียดเบียน
ชาวพุทธก็จึงถือเป็นธรรมเนียมสวดพระสูตรนี้
เพื่อขจัดโรคภัยไข้เจ็บอย่างเช่นโรคหา
อกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าการสาธยายรัตนสูตรหรือรัตนปริศ
จะทำให้ได้รับความสวัสดีและพ้นจากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่พึ่งทางใจนะ

ทางสำนักจุฬาราชมนตรีก็มีการประกาศออกมา
คือให้งดละหมาดวันศุกร์ที่มัศยิต
หลังจากอาซานแล้วเนี่ยคือก็ให้บอกเลยว่าให้ละหมาดบ่ายที่บ้าน
เพื่อลดการรวมกลุ่มกันแล้วก็ลดกิจกรรมทางศาสนา

อย่างพิธีมงคลสมรสตามหลักศาสนา
เขากำหนดไว้เลยว่าคือให้มีคนมาร่วมไม่เกินสิบคน
อันนี้ก็เป็นหลักปฏิบัติเชื่อว่าทุกศาสนาค่ะ
ก็พยายามที่จะร่วมมือกันทำเพื่อไม่ให้เกิดการแพร่ระบาด